เหมือนพระเอกคนนี้แหละค่ะโอมอัชชานะคะพักหลังมาเนี่ย
ก็ไม่ได้มีอีเวนต์มีงานอะไรเปรี้ยงปร่างมากนัก
แต่ก็ยังได้รับบทพระเอกอยู่อย่างเรื่องที่เพิ่งผ่านพ้นไปก็อังกรนี่แหละค่ะ
เห็นว่าตอนนี้ชิ่งไปเป็นฟรีแลนซ์แล้วหลายคนก็คาดเดาว่านางเอกสาวอังกร
นางเอกคู่บุญกันเนี่ยบูมสุภาพรจะหอบเอาหน้าสวยตามไปด้วยหรือเปล่านะคะ
งานนี้ก็ไม่ต้องสงสัยค่ะเพราะเห็นว่าเธอโชคดี
ผู้ใหญ่ให้โอกาสละครเรื่องใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องหัวใจที่มีข่าวว่าแอบกุ๊กกิ๊กกันอยู่กับไฮโซหน้าหล่อ
เห็นว่าพาไปดูฟุตบอลกันไกลถึงยุโรปนี่มันใครกันเนอะ
เดี๋ยวไปดูลีลาการตอบคำถามของเธอในนครเนี่ยเล่นเป็นเสือ
แต่ชีวิตจริงเนี่ยตอบคำถามแบบปลาไหลเลยล่ะค่ะ

ก็ถ้าพี่แจ๊คบอกหนูว่าคนนั้นของพี่แจ๊คเป็นใคร
เรามาแลกกันเมื่อกี้ที่พูดกับหนูอะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยค่ะ

แล้วที่คุยในกลุ่มคนนั้นคนนี้อุ๊ยแล้วก็ไปดูสนามฟุตบอลนี่คืออะไรคะ อ๋อเหรอ คะแฟนแปลว่าอะไรคะ boyfriend เหรอคะก็เอาเป็นว่ามีคนคุยเฉยๆเราก็แบบเออให้ เพื่อนกันค่ะแล้วคุณปูมีแฟนหรือยังคะ แฟนแปลว่า boyfriend นะคะ
แบบว่าชุ่มชื่นแล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆไม่ระบุสถานะดีกว่าเอาแค่เป็นความ
คุณสุขแบบไหนเหมือนพี่แจ๊คเลยอะค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคำถาม